เอาล่ะไปดูตัวลมมันยังไงพลิกไปพลิกมา
อิสราเอลอะนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอล
บวกลบพอตื่นเช้ามาวันนี้บวกอีกแล้ว
ตกลงบวกแล้วนะ บวกแล้วฮะบวกแล้วโอมิครอนด้วย
แต่ว่าที่มันลบตอนนั้นเนี่ยคือหมอเขาชี้แจงบอกว่า
เชื้อมันขาลงแล้วมันเข้าสู่ร่างกายแล้วมันเหลือน้อยน้อยน้อยน้อยน้อยน้อย
มากแล้วมันก็เลยไปลบแต่พอไปตรวจอย่างละเอียด

คุณหมอสุภกิจศิริรักษ์ครับท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันนะครับว่า
ผลตรวจของนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอล
แล้วก็ส่งตัวอย่างไปตรวจหาสายพันธุ์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
จากนั้นวันถัดมาผลตรวจพบว่าเป็นเชื้อโอมิครอนครับ
แล้วก็ตรวจซ้ำเพื่อยืนยันสายพันธุ์ถึงสองครั้ง
ส่วนกรณีที่ผลการตรวจในครั้งที่สองและสามที่ออกมาไม่พบเชื้อนั้น
เนื่องจากนักท่องเที่ยวรายนี้เนี่ยมีจำนวนเชื้อที่ไม่เข้มข้น
เพราะว่าการตรวจครั้งที่หนึ่งเนี่ยไอ้แล็บที่เขาเอาไปเนี่ยนะคุณผู้ชม
เขาต้องปั่นเชื้อถึงสามสิบวงรอบนะ
ซึ่งจริงเนี่ยถ้าเชื้อเข้มข้นปั่นไม่กี่รอบเชื้อมันขึ้นแล้วตรวจเจอแล้ว
เมื่อไปตรวจครั้งที่สองที่เกาะสมุยนะครับหลังจากนั้นอีก สองสาม วันเชื้อมันน้อยลงแล้วฮะ
เชื้อมันน้อยทำให้ตรวจไม่พบหรือที่เขาเรียกกันว่าเป็นช่วงขาลงของการติดเชื้อ
อย่างไรก็ตามนะครับก็ค่อนข้างจะสบายใจแสดงว่าคุณเชื้อน้อยโอกาสในแพร่เชื้อคุณก็ต่ำนะครับที่ทำให้คนอื่นติดได้
ท่านอธิบดียังระบุด้วยว่าถือว่านักท่องเที่ยวรายนี้มีผลตรวจติดเชื้อนะครับตั้งแต่การตรวจครั้งแรกแล้ว
ดังนั้นจะมีความผิดตามพรบโรคติดต่ออย่างไรก็ตามโรงพยาบาลเกาะสมุยก็ส่งตัวอย่างของนักท่องเที่ยวมาตรวจเพิ่มเติมที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์สุราษฎร์ธานีซึ่งขณะนี้รอผลอยู่
สำหรับนักท่องเที่ยวรายนี้นะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการกักตัวที่โรงพยาบาลเกาะสมุยอีกสิบวันตามมาตรการควบคุมโรคซึ่งครั้งนี้เนี่ยโอ้โหคราวนี้ ไม่ไม่ต้องกระดิกละ นะฮะตำรวจฝ่ายปกครองวางกำลังอย่างรัดกุมเลยนะครับเดี๋ยวพ้นระยะกักตัวแล้วนะเขามีความผิดนะฮะ นะครับเพราะถูกจับตามอืม อืมหมายจับของสน.ทองหล่อ ต้องถูกดำเนินคดีใน